ไปดูกันต่อที่สมุทรปราการเขาบอกว่าสุดทนเลย
ใช่แล้วเป็นปัญหาของเพื่อนบ้านนะคะคุณผู้ชม
ก็คืออย่างนี้จะเล่าสู่กันฟังแล้วกัน
หลายหมู่บ้านอาจจะไม่ได้ปัญหานี้
แต่ที่นี่เขามีปัญหากันแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง
พูดดีก็แล้วโวยวายก็แล้ว
คุณผู้ชมไปช่วยเจรจากันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตบ้านนี้มุมซ้ายตรงต้นไม้นะคะ
ไม่ใช่ของตกแต่งอะไรนะคุณ

ขยะที่มากองสุมกันแบบนี้ค่ะ
จนแทบจะมองไม่เห็นทางเข้าบ้านเลยคุณผู้ชม
กำลังจะถามเลยเข้าบ้านยังไงเนี่ย โอ้โห
สิคะ โอ้ยมันไม่ได้สิคุณนะ เข้าทางนี่นะหน้าต่างเหรอ
แล้วต้องบอกว่าขยะที่ทิ้งเนี่ยนะไม่ใช่ของเจ้าของบ้านเขาด้วยไง
แล้วบ้านที่อยู่ตรงนี้มีคนอยู่ข้างใน
เรื่องราวนี้ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่คนในเฟซบุ๊คพูดถึงกันเยอะมาก
เพราะว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์รูปภาพบ้านนี้
แล้วก็มีข้อความประมาณว่าต้องทนกับกลิ่นขยะ
และเสียงหมาที่เห่าหอนทุกหลังเที่ยงคืน
คุยดีก็แล้ว ตะโกนด่าก็แล้วเหมือน เดิม เออ อ้าว
แต่ก่อนขยะไม่เยอะขนาดนี้นะ สี่ห้า ปีให้หลังเนี่ยเริ่มเริ่มเยอะขึ้น

แถมยังบอกด้วยนะว่าปลหมู่บ้านไม่มีนิติ
กรรมการหมู่บ้านก็ทำอะไรไม่ได้มีเหมือนไม่มีอย่ามีดีกว่า
แล้วก็ทิ้งท้ายถามว่าผมควรจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรได้บ้าง
เป็นข้อความบางส่วนนะคุณที่เราสรุปมาจากโพสต์
งานนี้ผู้สื่อข่าวไม่รอช้าสิคะตามไปที่บ้านหลังนี้
ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านมันธนาเลขที่ หนึ่งสี่ห้าทับหนึ่งสองหนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบล
บางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
คุณวันเพ็ญเรียบร้อยค่ะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเล่าให้ฟัง
ว่าบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านของนาง ปู อาศัยอยู่ เพียงลำพัง เออ พี่เขาน่า อืม
นางปูเนี่ยชอบเก็บขยะมาสะสมเอาไว้เมื่อห้าปีก่อน
คณะกรรมการหมู่บ้านเคยนำออกไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่านางปูเนี่ยก็เก็บขยะมาสะสมไว้ตรงนี้เหมือนเดิม
บอกว่าเคยคุยกันดีก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะ
บอกจะเก็บขยะออกไปเอ้าแต่ไงขยะขยะยังคงอยู่เหมือนเดิม
ฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เขาเขาเก็บขยะมาขายเก็บขยะมาขายแล้วก็
เขาไม่เก็บออกไปให้หมดเขาก็สะสม
แล้วมันก็โดนฝนโดนน้ำมันก็ทำให้มีกลิ่น
มีกลิ่นหมาก็เสียงดังนอนไม่ได้อะไรประมาณนี้
เนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะทางด้าน
คุณสุพิษทิพย์รักนิติบุคคลหมู่บ้านบอกว่า
จากการที่พูดคุยกับนางปูหลังจากที่มีโพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยนะ
นางปูรับปากว่าจะให้น้องชายและญาติญาตินำรถมาขนออกไปภายในวันนี้พรุ่งนี้เลย
แต่ถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะนางปูไม่ยอมขนออกไป
ทางหมู่บ้านก็จะจ้างเอกชนมาขนขยะออกไปทิ้ง
ทางกรรมการทางนิติบุคคลก็ให้ความมั่นใจแบบนี้
อย่างไรก็ตามเชื่อว่าทุกอย่างถ้าหากว่าได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยน่าจะตกลงกันได้
ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่อยากจะให้มีปัญหากันเนอ
เพราะอะไรรู้ไหมคือไอ้อย่างนี้มันฟ้องร้องกันได้
คือให้คนที่อยู่ข้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันสกปรก
มันส่งกลิ่นเหม็น ก็ว่ากันไปนะครับ ค่ะ